คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้สาวต่างถิ่นขับรถหลงทาง
แต่หลงทางแบบนี้ดีใจฮะไปเจอตำรวจผ่านมาพอดิบพอดี
มั่นใจเลยว่าเดี๋ยวคุณตำรวจต้องช่วยได้แน่นอน
แต่พอเธอจอดรถเปิดกระจกเพื่อจะถามคุณตำรวจเท่านั้นแหละนะฮะ
ว่าดิฉันจะไปที่นั่นที่นี่จะไปยังไง
ปรากฏว่ายังไงรู้ไหมคุณ คุณตำรวจเนี่ยตอบว่า จุดจุดจุดเดี๋ยวไปฟังกันฮะ
อ้าวตอบมาแบบนี้หมดที่พึ่งเลย

ก็หลงทางอยู่อย่างนี้ถามพี่ตำรวจ
พี่ตำรวจรู้ไหมจะไปที่นั่นที่นี่ยังไง
ตำรวจบอกว่าผมก็หลง เหมือนกัน
ผมก็หลงเหมือนกันนะฮะ
นี่แหละครับก็ไม่รู้จะถามอะไรต่อเลยนะฮะ
เพราะว่าพี่ตำรวจกำลังหลงทางเหมือนกันนะ
พี่ตำรวจบอกว่าผมจะไปซอยประชาร่วมใจ

ผู้หญิงคงตอบไม่ได้เหมือนกันนะฮะ
และทีนี้ก็พากันขำทั้งคู่เลยนะฮะ

พอสาวได้ยินสำเนียงเสียงพูดของพี่ตำรวจแล้วนะฮะ
เขาบอกว่าออกทองแดงนิดเลยนะฮะ

เป็นคนบ้านเดียวกันก็คือเป็นคนใต้เหรอ
แล้วก็มาหลงพร้อมกันพอดี
สุดท้ายเนี่ยต่างคนต่างแยกย้าย
ไปหาทางที่จะกลับกันเอง

มันจะหลงไปกันใหญ่ มันจะหลงไปกันใหญ่จริงค่ะ
สาวเขาบอกโอ้โหอุ่นใจแล้วเจอพี่ตำรวจนะฮะ
แต่พี่ตำรวจก็หลงอยู่เอ๊ะทำยังไงกันดีนะฮะ